เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ใส่กี่บาท

เป็นเข็มกระดหลักสีเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่น
ประมาณหนึ่งแล้วพักหนึ่งแล้วที่หน้าตาจะเหมือนคล้ายดอกทันตะวัน
แล้วก็เข้ามาถึงในเมืองไทยหลายคนก็เปรียบเทียบ
มันเหมือนดอกไม้เข็มกัดแถวสำเพ็งบ้านเราหรือเปล่า
มันทำไมราคาอันนี้มันแพงจังเลยนะฮะ
คือต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นกระแสของวัยรุ่นแล้วตอนนี้
คือดอกไม้หลากสีมุราคามิขายกันหลักพันบาทนะฮะ
ชาวเน็ตก็เลยนึกสนุกเอาไปถ่ายรูป
เรียกเสียงฮากันตามที่ต่างนะฮะอย่างนี้
ประดับอยู่บนฝาบาทพระพร้อมข้อความว่า
อัตมาพอจะไปบินทบาทที่สยามได้หรือเปล่าโยมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีอันนี้ฮะอันต่อไปนี่
ดอกบุราคามีคาดหัวน้องหมาข้อความขำบอกว่า
เรียนแบบเด็กสยามไปซื้อหมูย่างหน้าบ้านแต่งตัวเบา
คาดผม อ่ามุคุมุคิสี่พันห้า
เขาเขียนอย่างนี้นะมีชุดแสก
ติงต้องคือมาจากหลุยวิตอง ติงต้องหนึ่งแสนนะฮะ